และนี่คือน้ำสลัดนะฮะ สูตรไขมันต่
นี่คือน้ำจิ้มสุกี้ห้าร้อยกรัม
อันนี้คือซอสหมักเนื้อนะสูตรพริกไทยดำครับผม
คุณเดือนดาวคะนี่คือคำถามข้อที่สองของคุณค่ะ

ไม่รู้ว่าอาชีพทนายนี้เต้นได้ไหมคะ

ไม่เป็นไรคุณเดือนดาวนี่ทำความรู้จักกับพี่บอลไว้

สวัสดีครับเชียบ

ง่าย เลย เพราะ ว่าเป็นคนที่ทานผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเอ่อสุขภาพอยู่แล้ว อื
อันนี้ตัดออกไปเลยเพราะว่าใช้ในการหมักเนื้ออะไรอย่างเงี้ยประจำ
ซึ่งก็จะมีราคาแพงนิดนึง
ก็ต้องมาดูระหว่างสองอย่างนี้

คิดว่าน้ำจิ้มสุกี้น่าจะถูกที่สุด
เพราะว่าน้ำสลัดเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ไข่ใช้อะไรโย เกิร์ตอะไรอย่างเงี้ย เออ
มันอาจจะมี วัตถุดิบที่มากกว่า อืมค่ะ

ตอบเลยค่ะน่าจะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ ค่ะ
งั้นเป๊กจะเฉลยที่ ซอสหมักเนื้อที่คุณเดินดาวคิดว่าแพงที่สุดเลยนะเชิญครับ

และราคาซอสหมักเนื้อสูตรพริกไทยดำห้าร้อยกรัมอยู่ที่

ประมาณนี้ไหมใน ใจ เรา ใช่ ค่ะก็ ประมาณนี้ก็คือเกือบถึงร้อย

ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า หกสิบสี่

แพงกว่าหกสิบสี่บาทค่ะคุณเดือนดาว
และน้ำสลัดราคาอยู่ที่

แปซิฟิก

ตอนนี้สะสมไปแล้ว สี่พัน บาท
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น แปดพัน บาทค่ะ
ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมเลยค่ะคุณเดือนดาว
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
คุณเดือนดาวคะนี่คือเค้กช็อกโกแลตค่ะ

นี่คือเค้กช็อกโกแลตทั้งสามแบบที่เรา

และก็ลองพิจารณาราคาดูนะคะ
อันแรกเป็นทิปเปอร์เค้กช็อกโกแลตค่ะ

อันที่สองค่ะเป็นเค้กช็อกโกแลตคลาสสิกเจ็ดสิบห้ากรัม
อันที่สามค่ะเป็นช็อกโกแลตลาวาเค้กเจ็ดสิบห้ากรัม
เค้กจากเซเว่นอีเลฟเว่นทั้งสามแบบนี้
เป็นคำถามข้อที่สามของคุณเดือนดาว

ดูให้ดีค่ะว่าช็อกโกแลตทั้งสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ
ชอบไหมชอบ กินเค้ก ทำไม กลัวอ้วน ทานเค้กไหม ทำไม อะ ปกติไม่ค่อยทาน เพราะว่าแบบใช่ก็จะแบบทานแบบพวกที่เอ่อให้แคลอรี่ต่ำนิดนึงอะไรอย่างนี้อืมไม่ต้องไปกลัวอ้วนหรอกกินพวกนี้ถ้ากลัวอ้วนก็ไม่ยากเลยก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็ถุยทิ้งไปมันก็ไม่อ้วนแล้ว พี่ตี คือแกะทานเลยก็ได้นะคะ อะผมป้อนให้นะครับ นี่ครับ อุ้ยโรแมนติก พี่คะ ถ้าจุดเทียนนี่เหมือนพี่มาดินเหนียวเลยนะคะ อะคุณเดือนดาวค่ะ หืม ดินเนอร์

คิดว่าเอ่อเดี๋ยวตัดอันนี้ออกไปก่อน
ทำไมอะคะ เพราะว่ามันดูชิ้นแบบสวยแล้วก็ใหญ่อะน่าจะแพงกว่า

ชิมไปแล้วชิมตัวนี้ไปแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้ที่ถูกที่สุด

และเป๊กจะเฉลยช็อกโกแลตคลาสสิก ที่คุณเดือนดาวไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

และราคาของช็อกโกแลตลาวาที่คุณเดือนดาวเลือกอยู่ที่
บาท ยี่สิบแปดบาทถูกป่ะ ไปเป็นยี่สิบแปดบาท ถูกป่ะถูกป่ะ ยี่สิบห้า เฮ้ย

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แต่ว่าคำถามของเรายังเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
เฮ้ยน้าน้า ทำยังไงเนี่ย

ไก่ที่คิดเลขเนี่ย ทำไมอะ
เนี่ยปุ่มเลขสี่มันเสียจะทำไงอะ ปุ่มเลขสี่มันเสีย ฮะ มือกดเลขสองสองทีดิ ถูกของนักคอมนะครับพี่โร
เบิร์ต ว่าแต่ว่าคำถามข้อที่สี่ของคุณเดือนดาวจะเป็นอะไรพักสักครู่เดียว